สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤตเกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับนอกจากครอบครัวที่มาร่วมรายการกับเราจะมีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ

บ้านหลังใหม่หลังจากที่มาออกรายการเกมต่อชีวิตของเรา
ซึ่งเราได้รับการสนับสนุนจากคุณอาลัยสร้างบ้านให้กับครอบครัวที่มาเกมต่อชีวิตไปแล้วห้าหลังด้วยกัน
ซึ่งเราทยอยเล่าเรื่องและความคืบหน้าให้ คุณผู้ชมได้รับรู้ไปแล้วนะครับของแต่ละครอบครัวเป็นระยะระยะไปนะครับ
และหลายครอบครัวนะครับยังได้ทุนไปต่อชีวิตรวมถึงทานน้ำใจจากคุณผู้ชมนี่ทำให้เขาสามารถสร้างบ้านปรับปรุงบ้านได้จนได้บ้านหลังใหม่กันหลายครอบครัวเหลือเกินนะครับ
เทปพิเศษในวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมนั้นไปชมบ้านหลังใหม่ของครอบครัวที่เคยมาร่วมรายการกับเราว่าแต่ละครอบครัวนั้นเขามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นกันอย่างไรบ้าง
และครอบครัวแรกนะครับบ้านหลังแรกในวันนี้นะครับเป็นบ้านครอบครัวของคุณเจี๊ยบจากจังหวัดอ่างทองที่ต้องทนอยู่ในบ้านที่แสนจะทรุดโทรมอีกทั้งพื้นบ้านก็ขรุขระทำให้น้องชายที่ต้องนั่งรถเข็นที่พิการเนี่ยนะครับ เกิดอุบัติเหตุบ่อย
วิกฤตมากคือว่าบ้านหลังเนี้ย มันผุเป็นปลวกกิน แล้วก็เสา ที่อยู่เนี่ยเห็นเนี่ยปลวกกินข้างในหมด
รอบบ้านเนี่ยผูกพังหมด ช่วงพื้นพวกอะไรเนี่ยเวลาหลานชมพู่เนี่ยเดินเนี่ยแค่เด็กตัวเดียวเนี่ยบ้านมันจะยวบมันจะหวั่น
เกิดมาค่ำคืนฝนฟ้ามาเนี่ยแม่ไม่รู้จะทำไง
เกิดมันมาแล้วมันบ้านพังขึ้นมาเนี่ย
อยู่กับคนพิการกับหลานคนเนี่ย
ไม่รู้จะทำยังไงจะเอาหลานหรือจะเอาลูกหนี
ถ้าเกิดพังมามันก็จะพังมาหมดเพราะพระเนี่ย

เพราะว่ามันไม่มีเงินที่จะมาสร้าง

ให้น้องชายสามารถไปไหนได้สะดวก

เป็นสิ่งที่เราอยากได้ที่สุด
ไม่มีความสุขใดเท่ากับการมีบ้านที่อบอุ่นและปลอดภัยนะครับ

ไปเยี่ยมบ้านของครอบครัวพี่เจี๊ยบ
ที่จังหวัดอ่างทองพร้อมกันกับผมเลยนะฮะ

ผมอยู่ที่จังหวัดอ่างทองนะครับ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านผมนี่เองนะฮะ
แต่วันที่ถ่ายทำเนี่ยเราไม่ได้มากับน้องทีมงาน
วันนี้ผมมาเองนะครับจะมาดูว่าเขาบอกว่า
บ้านของพี่เจี๊ยบเนี่ยนะครับจากอ่างทอง
เขาบอกว่ามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
จากทานน้ำใจของคุณผู้ชมที่ดูรายการเกมต่อชีวิตของเราเนี่ย
พลิกชีวิตของเขาจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
จากที่บ้านที่แบบว่าสภาพไม่ไหวแล้วมันผูกพังมากเลยนะครับ
แล้วห้องน้ำห้องท่าก็อยู่กันลำบากมาก
เขาบอกว่าอยู่ที่ตรงนี้แหละฮะไม่รู้ว่าสีส้ม

สงสัยจะใช่รั้วนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรหรอกคือคนบ้านเดียวกัน

ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าใช่บ้านพี่เจี๊ยบหรือเปล่านะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ แม่
นี่ ไอ้น้อง

จำกันได้ใช่ไหมคุณผู้ชมนี่ที่ไปออกรายการกับเรานะ

เป็นยังไงบ้างวันนี้มีรอยยิ้มอยู่บนใบหน้าด้วยอะ
ดีใจมากเลยที่คุณเอชัยยามาวันนี้มาที่บ้าน
ก็ถามเขามาตลอดเลยเขาก็บอกว่าอยู่ตรงนี้เข้ามาตรงวัดเชิงหวายนี่นะครับ ค่ะค่ะ
เราคนบ้านเดียวกัน นะฮะขึ้นบ้านผมก่อนไหมครับ ค่ะ
เดี๋ยวเชิญคุณเอชยาขึ้นวาดนะคะ
เดี๋ยวก่อน ขอชมบรรยากาศก่อน
งั้นก็ต้องโดนตากแดดตากฝน
ขอบคุณ เอชัยยามากที่สุดเลยเนี่ยที่มาบ้านนี้ด้วยอะ
ต้องขอบคุณทีมงานขอบคุณทาง รายการขอบคุณทางช่อง ไทยรัฐของเราจริงๆนะครับผมก็ ค่ะทีมงานด้วย ค่ะ ค่ะ
ผมก็ต้องขอบคุณด้วยนะนี่ชื่นใจมากเลยนะที่ได้ทำรายการดีแบบนี้นะครับ
ได้มีส่วนช่วยเหลือถึงจะเป็นเพียงครอบครัวหนึ่งก็เราก็ได้ช่วย
ดีกว่าเราไม่ทำอะไรกันเลยนะแม่ขออนุญาตไปชมบ้านหน่อยได้ ไหมท่านค่ะเดี๋ยว
ท่านครับผมขออนุญาตชมบ้านท่านหน่อยได้ไหมครับ จ้ะ
ท่านอยู่ดีกินดีแล้วนะ นี่เดี๋ยวก่อนมานี่ไป
ไปไป พี่แจ๊คได้ครับ นี่เขาทำบันไดให้ด้วยนะแม่ เดี๋ยว คุณเอเชิญขึ้นบ้านค่ะ
เป็นแบบนี้เหรอแม่ต้องขึ้นยังไงเอาหน้าขึ้นหรือหลังขึ้น ลงเลยค่ะ
นี่ หูบ้า สะดวกสบายอะ ไม่ต้องไต่บันไดขึ้นอีกแล้ว
อนุญาตนะพี่เจี๊ยบนะถอดรองเท้าก่อน
เดี๋ยวสภาพบ้านนี่คือตอนนั้นเนี่ยมันเป็นบ้านไม้
ก็ไม่สม่ำเสมอ พื้นบางทีมันก็ผุมีเยอะหลายอย่าง
เพราะว่าจริงแล้วนี่คือทานน้ำใจนะฮะ
ก็อย่างที่บอกแล้วทาสีชมพูด้วยใครอะใครชอบ

ชอบสีชมพูเหรอลูกชอบใช่ไหมนี่
แล้วก็ได้บ้านสีชมพูหลังน้อยแบบนี้นะฮะ
มีห้องครัว ห้องน้ำ ห้องน้ำ อันนี้ห้องนอน
ไปดูไหมไปดูไหมไปดูห้องห้องห้องครัวก่อนเข้าครัวก่อนฮะ
มาถึงบ้านแล้วนะฮะก้นถึงฟากปากถึงข้าว
นี่ห้อง ครัว นี่

เมื่อก่อนเป็น เมื่อก่อนครัวเราเป็นยังไง
ครัวมันก็จะแบบยื่นออกมามันก็จะไม่สะดวกสบายกว่านี้
มันเพราะว่ากลางคืนที่เรากินข้าวกินอะไรไม่ได้
เพราะว่ามันมืดไฟมันก็ไม่ค่อยสว่าง
แต่ตอนนี้คือกลางค่ำคืนตอนไหนก็กินได้
ตัวเล็กชอบไหมลูก ชอบไหมหนูดีใจไหม
ดีใจเนอะ ลุงยังดีใจด้วยเลย
นี่คือห้องครัวนะครับแล้วก็เป็นห้องดูหนังฟังเพลงกันนะครับ
แล้วเป็นห้องนั่งเล่นนี่คือห้องน้ำ
โอ้ย อยากนอนในนี้เลย
นี่เข้ามาเห็นภาพไหม
เฮ้ยตายแล้วแจ็คมันก็สบายเลย สบายค่ะ
ตอนไหนก็ได้ ไอ้รถคนพิ

เพราะพื้นดินไม่ค่อยดีตอนนี้คือว่าคลานเข้ามาได้เลย
ทานได้เลยนะครับตอนนี้
แล้วก็มีราวจับมีอะไรด้วยกันเอาไว้นะฮะในตอนนี้นะครับ
โอ้แม่คุณ นี่คือห้องน้ำนะครับ
แล้วก็สะดวกต่อน้องแจ็คด้วยแล้วก็ แม่ก็ใช่ย่อยนะ จ้ะ ใช่

เหรอ พอค่ำคืนแบบเวลาแบบเดินมาข้างล่างเผื่อมันมีแมลง สัตว์มีพิษ

ดีมากพี่เจี๊ยบอนุโมทนาด้วยสา
ก็เอาไว้ไหว้กัน
อีกหนึ่งห้องดูไหมล่ะห้องสำหรับนอน

อันนี้ที่นอนแม่กับน้องแต่หนูกับลูกนอนข้างล่าง

หลังจากที่รายการเราออกออนแอร์ไปแล้วเนี่ยฮะ
คือชีวิตเป็นยังไงบ้างลองเล่าให้เราฟังสิครับ
ดีขึ้น แล้วก็จุดประสงค์ที่ไปออกรายการคือ
อยากได้ความสะดวกสบายให้น้อง
เพราะว่าตอนนี้ก็ได้อย่างที่เราตั้งใจ
หลังจากนั้นก็คือมีทานน้ำใจหลั่งไหลเข้ามาตลอดเลย
บ้านหลังนี้นะครับที่มันเป็นวิมารและเป็นความฝันจริง

อย่างที่เราเห็นอยู่นะครับคุณผู้ชมถ้าจำภาพได้นั่นก็คือ
บ้านก็เป็นร่องเป็นอะไรแล้วใต้ถุนสูงด้วย
เวลาที่จะลงไปเข้าห้องน้ำห้องท่าก็ต้องไต่บันไดลงไปกัน

คือมีเกมต่อชีวิตมาเราถึงมีวันนี้ได้
มีบ้านมีอะไรให้ลูกอยู่อย่างสุขสบายไม่ต้องลำบากเหมือนเมื่อก่อน
ผมดีใจด้วยนะเนี่ยเห็นแววตาเห็นรอยยิ้มในแววตาเนี่ยนะครับ
ต่างกันเลยนะกับวันนั้นที่ไปในรายการครั้งแรกผมยังจำได้เลยว่า
แต่วันนี้มันมีประกายแล้วมันมีรอยยิ้มที่ยิ้มออกจริง
เอองั้นพี่ถามหน่อยแล้วสุขภาพใจเริ่มดีขึ้น

ตอนที่รายการไปออกตอนนั้นยังเข้ากะได้
แต่ปัจจุบันนี้ไม่สามารถเข้ากะได้ทำแค่กะเช้าอย่างเดียว

ถ้าไม่ได้รายการเกมต่อชีวิตมีเงินฉุกเฉินที่หลังจากปลูกบ้านเสร็จ แล้วก็แย่มาก
แต่ตอนดีว่ายังมีเงินที่รายการเขาบริจาคมาทำให้ชีวิตดีขึ้นอยู่รอดได้
คือแบบนี้ครับคุณผู้ชมเงินที่ที่น้องเจี๊ยบบอกเอาไว้นั่นก็คือ
ที่หลังจากที่ทำบ้านแล้วอะไรแล้วเนี่ยมันก็ยังพอมี เหลือบ้าง เหลือ ใช่
เขาก็นำเงินตรงนี้ไปฉุกเฉินที่รักษาตัวเอง
ถ้าไม่เช่นนั้นเขาบอกว่าก็คง ไม่รู้จะไปเข้าโรงพยาบาลได้ยังไงแย่ ใช่
ใช่เพราะว่าทุกชีวิตทุกวันก็ต้องแบบต้องใช้เงินทุกวัน
มีผมคนเดียวรายการนี้ก็ทำไม่ได้มีน้องทีมงานเพียงส่วนเดียวก็ทำไม่ได้
ต้องได้ร่วมแรงร่วมใจกันก็คือคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนี่แหละครับ
นั่นแหละคือกำลังใจที่ดีเนาะพี่เจี๊ยบเนาะ มีอะไรอยากจะบอกไหม?
ขอขอบคุณทานน้ำใจประชาชนทั้งประเทศที่ให้ครอบครัวหนูดีขึ้น
และมีมีกินอยู่ดีณทุกวันนี้ขอบคุณค่ะ

ทุกบาททุกสตังค์นะที่ท่านทำมาก็ขอให้ท่านมีบ้านอยู่มีกินมีใช้
อย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนนะเราเนี่ยช่วยคนตกทุกข์ได้ยาก
แล้วตอนนี้เขานอนหลับขึ้นแล้วผมขอเป็นตัวแทนของครอบครัวเลยก็แล้วกันว่า
ขอบคุณจริงขอบคุณจากใจเลยครับในวันนี้
แล้ววันนี้นะครับเป็นวันสงกรานปีใหม่ไทยนะครับเพื่อเข้ากับบรรยากาศนะ
เจี๊ยบ โรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราหลีกหนีไม่ได้ ให้มันอยู่กับเรา
แต่เราอยู่แล้วเราต้องมีความสุขต้องฮึดสู้ใหม่นะครับ
ก็ขอให้โรคภัยไข้เจ็บที่เจี๊ยบมีนะขอให้มันลายหายไปขอให้มีปฏิหารนะ
ด้วยคุณงามความดีเขาเป็นเด็กดีจริงทำอะไรก็นึกถึงพ่อถึงแม่มาโดยตลอด
แม่จ๋าคล้องกันก่อนดีกว่าคนละพวงหนูขออนุญาตนะคล้องให้แม่ด้วยเนาะ
นะครับแม่จ๋าขอโทษนะขอโทษนะเอาละครับนี่คือประเพณีไทยนะแม่นะ
ขออนุญาตนะวันนี้เป็นปีใหม่ไทยนะครับวันสงการพอดีก็เลย
ขออนุญาตลดน้ำดำหัวนะครับขอพรผู้ใหญ่กันนะครับคุณผู้ชม
เจี๊ยบเราไปพร้อมกันเลยเนาะตัวเล็กด้วยนะลูกนะ
มาลูกขอพรกับคุณยายกันแม่ แม่จ๋าปีใหม่ไทยนี้นะ
ขอให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนอีกนะครับ
แล้วก็ขอให้แม่มีอยู่กับลูกหลานนานนะ
เป็นร่มโพแก้วโพทองให้กับลูกหลานนะแม่นะให้คุณพระคุ้มครองนะครับ
แล้วก็อวยพรให้เอกชัยยาให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะ
กิจการงานขอให้เจริญรุ่งเรือง ที่ทำอยู่ทุกวันเนี้ย สา

สาธุอะคุณลูก นะ
ขอให้เจี๊ยบลูกสาวแม่นะ สุขภาพอนามัยให้แข็งแรง
ให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคภัย
คิดอะไรสมความปรารถนามุ่งมั่นแต่สิ่งดีๆนะลูกนะ

จ้าขอให้ลูกชายของแม่นะ ให้สุขภาพอนามัยแข็งแรง
ไม่เจ็บไม่ไข้นะนะอยู่คู่บารมีแม่ไปนานๆนะลูกนะ

คนเก่งของแม่นะของยายด้วยลูก

มันเป็นอะไรที่ปลื้มใจจริงนะครับคุณผู้ชม
จริงแล้วเนี่ยเจี๊ยบพี่ว่าเจี๊ยบมีสิทธิ์หายนะ

พรนี้มาจากปากของพ่อและแม่ด้วยนะครับ
พี่ว่าหนูแข็งแรงนะเราต้องยิ้มสู้
เพราะว่าวันนี้เห็นไหมครับว่าโลกมันเปิดแล้ว

รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับ
ผมขอให้มีแต่พรดีเข้ามา
และขอให้ปีใหม่ไทยนี้จงเป็นปีที่

อย่าเจ็บอย่าไข้อย่ายากอย่าจนนะครับ

เราจะเห็นว่าบรรยากาศแห่งความสุขเนอะ

ยังจำคุณแม่อัญชันจากจังหวัดสุโขทัยได้ใช่ไหมครับ

ที่มีลูกป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง

แล้วตอนนี้เขาได้ซ่อมแซมต่อเติมบ้านหลังใหม่แล้วเหมือนกันนะฮะ
เขาจะมีบรรยากาศที่มีความสุข
มีรอยยิ้มบนใบหน้าจะอบอวนไปด้วยความรักความสุขขนาดไหน
ที่คุณผู้ชมจากรายการเกมต่อชีวิตของเรา

เดี๋ยวไปดูพร้อมกันในช่วงหน้ากับเกมต่อชีวิตนะครับ

โปรดติดตามตอนต่อไป